วันนี้แน่นอนเราก็ต้องพูดถึงเรื่องของ

เพื่อจับกลุ่มพระธรรมชโยนี่แหละ

เวลามีประเด็นเรื่องของการบุกตรวจค้น

เข้ามาร่วมพูดคุยกันในรายการของเรา

ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณดาวครับ

นาที ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตีสามกว่า จนมาถึงวันนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
สิ่งที่คนติดตามข่าวอยากรู้มากที่สุด แน่นอนอยากรู้ว่าหนึ่ง พระธรรมชโยยังอยู่ในวัด
หรือออกจากวัดไปแล้ว อยากรู้ต่อมาว่าถ้าอยู่ในวัด
เพราะมีคนบอกว่าในอาณาจักรของธรรมกายนั้นมีหลายจุดที่เป็นจุดซ่อนเร้น
ไม่มีทางที่จะเจอตัว ฉะนั้นคนก็อยากรู้เรื่องนี้ต่อมา
ถัดมาคนอยากรู้เรื่องที่สามก็คือว่า อาณาจักรธรรมกาย หลังจากไม่มีพระธรรมชโย
ไม่ว่าจะเจอตัวเอาไปขึ้นศาลซึ่งก็ต้องพ้นสภาพความเป็นพระ
หรือไม่อยู่แล้วเดินทางไปต่างประเทศ ไปอยู่ที่ไหนก็ตามแต่
สภาพของวัดธรรมกาย จะดำรงคงอยู่ยังไง มีใครจะบริหารจัดการได้เหมือนเดิมไหม
รัฐบาลฝ่ายพุทธอาณาจักรจะเข้าไปดำเนินการยังไงคนที่รู้เรื่องนี้ อาจจะมีหลายคน
แต่ผมคิดว่าคนที่รู้เรื่องเส้นสนกลในในวัด พระธรรมกาย มีน้อยคนครับ
คนคนหนึ่งเป็นหมอ ไปบวชอยู่กับวัดธรรมกายเป็นคนใกล้ชิดของพระธรรมชโย
แล้วก็ตอนหลังก็ออกจากวัดธรรมกายมาแล้วตอนหลังก็มาบอกในสังคมให้รู้เรื่องวัดธรรมกาย
ในเชิงลึกลับซับซ้อนเยอะเลยครับ ทันทีที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องธรรมกาย
ผมกำลังรอเขาอยู่และเขากำลังมาตอนนี้เลยเชิญคุณหมอครับ เชิญครับ
สวัสดีครับเชิญครับ เชิญครับ

ธัมมชโยยังอยู่ในวัดหรือหนีไปแล้ว

สายข่าวที่ผมได้มาเมื่อเมื่อประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนนะครับ ฮะ

แต่เหมือนเขาเอาเอาพระนี่ออกมาประมาณสองร้อยรูปมา
เพื่อเปิดโอกาสให้ให้หนี

แล้วก็เลี้ยวเข้าไปตรงอาคารที่เป็นลูกทรงกลม ใหญ่ๆนะครับ ครับ ฮะฮะ

ก็หลบอยู่จนพักหนึ่งจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ถอนกำลังออกมาแล้ว
มาแถลงข่าวก็เลย ก็ออกไปอีก

มีคนเห็นหลายคน ใช่ครับ
ผมก็ต้องมาคุยกับคุณหมอมโนว่า
ช่วยบอกหน่อยว่าอาณาจักรแห่งความลึกลับซับซ้อนในธรรมกายเนี่ย
อะไรเป็นตรงไหนอย่างไรเขามาคุยกับหมอไหม
คุยครับเขาเขาถามผมเนี่ยหลายครั้งเลยนะครับ
มีหลายหน่วยที่มาถาม มีตั้งแต่สันติบาลนะครับมีตั้งแต่ผู้กำกับปทุมธานี
คุณหมอให้อะไรนะแผนผังอะไรเขาไหมว่าจุดไหน
เขาเตรียมไว้ดีมากเลยฮะ แผนที่ของเจ้าหน้าที่เนี่ย ละเอียดมาก เหรอ อืม

ผมประทับใจมากเลยเพราะว่าโอ้โหนี่ทำไมทำไมได้รู้ละเอียดขนาดนี้
แล้วทำไมเมื่อวานถึงไม่บุกไปตรงจุดไข่แดงที่ว่าล่ะ
คือเขาลองก่อนเนี่ยฮะบังเอิญเขาเขาก็บอกว่าจากเบาไปหาหนัก
ก็เริ่มในการต่อรองก่อนนะครับที่ที่ทราบมาคือเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
มีการพยายามติดต่อเข้ามา นะครับจะขอมอบตัว นะฮะ แต่ว่ามีเงื่อนไข อืม อืม ฮะ
ต้องไม่ให้ต้องให้ประกันแล้วก็ไม่ถูกจับศึก
ฉะนั้นเมื่อวานที่ไปแล้วที่หนังสือพิมพ์ใช้ว่าคว้าน้ำเหลวอะไรต่ออะไรเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่เขาถือว่าเขาไม่ได้ขอแค่วันเดียวนะหมายค้นนะ
เขายังมีเวลาฉะนั้นเมื่อวานนี้ไปตีม้าไปตีเรียบค่ายสักรอบหนึ่งก่อน
เพื่อหวังผลบางอย่าง อืม ครับ อันที่หนึ่งในเชิงสัญลักษณ์ได้ นะครับ
ว่าเข้ามาได้แล้วนะ เข้าไม่ได้แล้วนะนี่ไม่ใช่รัฐอิสระอีกต่อไปนะครับ
ในเชิง สัญลักษณ์นี่ได้ละ นะครับ ที่ที่เขาชะลออยู่เนี่ย เออเออฮะฮะ ฮะ
คงอาจจะมีเหตุผลทางการเมือง การเมืองศาสนาอืม
โดยเฉพาะยิ่งหลังสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชขึ้นมาเนี่ย อืม
ภาพลักษณ์ของศาสนานี้เปลี่ยนไปเลย
ฉะนั้นที่ไปเมื่อวานเนี่ยไม่ควรจะบอกว่าเขาเหยาะแหยะเขาเล่นลิเกเขาหล่อแหละ
เขาคว้าน้ำเหลวไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นครับ ก็เกือบได้ตัวแล้วนะครับ
แล้วเขาไปบริเวณที่ที่เขาเชื่อว่าเป้าหมายอยู่ที่นั่นนะครับ
อาคารดาวดึงซึ่งทางวัดบอกว่าอยู่ที่นี่มาตลอด
แล้วจริงก็ไม่ได้อยู่ตามที่ผมบอก
เราไปถึงอาคารภาวนานะครับซึ่งอยู่มานานนะครับ
ก็มีร่องรอยของการใช้พื้นที่นั้นอยู่ เหมือนกับเพิ่งออกไป อย่างรีบด่วน นะครับ อืมอืมอืม ครับ ฮะ
ก็เข้ากับสถานการณ์ที่ที่ แหล่งข่าวผม เล่าให้ฟังว่า รีบออกไปตอนประมาณบ่ายโมง
ฉะนั้นที่คุณหมอเคยบอกผม เคยบอกกับประชาชนว่าในอาณาจักรธรรมกาย
มีแหล่งลี้ลับซับซ้อนมีห้องกลมีอะไรต่ออะไรต่างณวันนี้
สิ่งเหล่านั้นอยู่ในกำมือเป็นข้อมูลของเจ้าหน้าที่แล้ว
ในส่วนหนึ่งนะครับอาณาจักรทั้งหลายเนี่ยอาคารต่างๆเนี่ยไม่เคยขออนุญาตเลย
ปกติเวลาจะสร้างอาคารอะไรต้องไป ขออนุญาต ทางการ ต้องมี ต้อง ขออนุญาตขอ อบตขอเออไม่
นี่ไม่มีเลย ฮะฮะ อืม นี่ไม่มีเลยครับ โดยเฉพาะอาคารใหญ่นะครับ อาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์เนี่ย ฮะ
ก็ได้ครับแล้วก็ตรงมีอาคารมีหออีกสี่แห่งนะครับ
ใหญ่ครับอย่างไปไปเวิลด์เทรดนี่เราโอ้โหหลงแทบตาย
ถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ไหม ที่เขารู้แผนผังจากเตรียมไว้อย่างดี
อาจารย์ก็คุณหมอก็ไปบอกเขา แล้วหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเป็นไปได้ไหม ครับ
คือเขาวิ่งจากหลบจากที่นี้ไปอีกที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ไปที่หนึ่ง นะครับ เออ นั่นน่ะสินั่นสิ เออ
หาตัวยากไม่ใช่ง่ายนะครับแต่ข้อจำกัดเขาคือว่าขาไม่ค่อยจะดี
แต่ไม่ใช่เดินไม่ได้นะฮะ ขาซ้ายเนี่ยกระเพลกนิดนึง นะครับ อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นต้องไปไหนต้องใช้รถยนต์
เพราะงั้นสิ่งแรกที่ทำคือต้องยึดรถทั้งหมด ที่ใช้ในวัด ออกมาหมดเลย
เขาสามารถเดินไปจุดนั้นจุดนี้ไปจุดนั้นจุดนี้โดยข้างบนมองไม่เห็นเลย
แล้วเดินอยู่ในใต้ดินเดินมีสมองกลมีห้องประตูลับซับซ้อนอย่างนั้นเลยเหรอ
คงไม่ถึงขนาดประตูลับนะแต่ในอาคารร้อยปีคุณยายจันเนี่ยลึกลับพอสมควรนะครับไป
เป็นเขาวงกตนะครับ ซึ่งคนที่อยู่ในวัดนานๆเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลย
ยังไม่รู้เรื่องเลยคุณหมอเคยได้เห็นบ้างไหมห้องพวกนี้
เพิ่งมาสร้างตึกเหล่านี้ครับ เพิ่งมาสร้างครับเพิ่งมาสร้างตึกเรา
ถ้าไปอยู่อย่างนั้นแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ใช้วิธีการของเขา
ตัดน้ำตัดไฟตัดอาหารเสบียงมีอาหารที่ตุนไว้ข้างในฉันได้ไหม
ตอนนี้ถ้าตัดน้ำตัดไฟนี่เร็วเลย ครับ คนจะอยู่ไม่ได้นะครับพระก็อยู่ไม่ได้ต้องออกมานะครับ เร็วเลย อืม
ในวัด บริเวณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่เนี่ยเขามีน้ำประปาระบบหนึ่ง
แต่บริเวณเนื้อที่ สองพัน ไร่ กับกับ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่เนี่ยอีกระบบหนึ่ง ฮะ ฮะ
ถ้าหยุดน้ำหยุดไฟ รับรองครับ ต้องออกมา แล้วอยู่ไม่ได้นาน อืม ครับ ฮะ
วันนี้ ได้ฟังมีสายข่าวยืนยันว่าเมื่อคืนคนเห็นตัว พระธรรมชโยแปลว่ายังอยู่ในวัด

คุณหมอ รู้คุณหมอเคยเห็น คุณหมอเข้าใจว่าในวัดมีสภาพเป็นยังไง
คุณหมอฟันทงได้ไหมว่า เจอหรือไม่เจอ

ถ้าปฏิบัติการอย่างเฉียบขาดแล้วแล้ว แม่นยำนะครับ โอกาสเจอสูง

ตอนนี้จะจะหนีไปทางไหนเนี่ยทหารล้อมไว้หมดละ

ก็ถึงระดมคนมาเรื่อยๆ
สภาพกำแพงโดยพระส่วนหนึ่งโดยลูกศิษย์ลูกหาตอนนี้ไม่มีสมรรถภาพที่จะป้องกันอยู่แล้ว

เขามีกองพันแก้วกายสิทธิ์ ซึ่งมี สิบหก กองร้อย
ฮะ กองพันแก้วกายสิทธิ์ครับแต่ว่า
เป็นพระหรือเป็น คารวาส เป็นสตรี
สตรีสูงวัย สี่สิบถึงหกสิบนะฮะ
ซึ่งเหลือปัจจุบันนี้กองร้อยประมาณห้าคน
เป็นเรื่องน่าตลกเลยแล้วจะระดมเข้ามาก็ไม่ใครกล้าแล้ว ครับ
เอาละทีนี้คำถามต่อมา ครับ
สภาพตอนนี้ก็คือว่าฝ่าย อาณาจักรคือฝ่ายราชการ เข้าไปคุมพื้นที่ได้แล้ว คุมพื้นที่ได้แล้ว ครับ
วัดธรรมกายจะดำรงคงอยู่ยังไงถ้าไม่มีธรรมชโย
พระรูปอื่นใครสามารถที่จะ ทำให้ ธรรมกายดำรงคงอยู่
ถึงแม้ว่าแรงศรัทธาจะน้อยไปหน่อยเงินจะบริจาคได้น้อยไปหน่อย
แต่ว่ามีความดำรงคงอยู่เป็นธรรมกาย จะอยู่ได้ไหม

คือตัวธรรมชโยเนี่ยสร้างเป็นคนที่เรียกว่ามีบารมี อืม
แล้วก็สร้างเขาของตัวเองขึ้นมา อืม

แล้วก็ยกฐานะตัวเองเนี่ยในวงใกล้ชิดไปเป็นต้นธาตุต้นธรรม

แล้วเป็นพระผู้ปราบมาร เป็นเจ้านายของหลวงพ่อสด อืม
ส่งหลวงพ่อสดมาเพื่อปราบมารเป็นทัพหน้า

ซึ่งถอยลงมาจากพระนิพพานเมื่อมาปราบมาร
อันนี้เป็นคำสอนที่เพื่อตัวเองทั้งนั้น
แล้วก็บอกว่าบุญนี้เขาเป็นแกเป็นเจ้าของบุญกายสิทธิ์
บุญพิเศษ บุญที่อัดไปคนที่ทำบาปแค่ไหนก็ตามหายหมด อืม อืม
ไปสวรรค์หมด เข้าถึงนิพพานถึงธรรมกายหมด
ในง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือ เพื่อให้คนเชื่อ
ฉะนั้นคำตอบก็คือว่ายาก
อันนี้ยังไม่พูดถึงคดีเป็นร้อยคดีนะ ครับ

วันนี้ไม่มีธรรมชโย คนก็ที่เคยไปธรรมกาย
เศรษฐีที่เคยไปถวายเงินคนที่ไปกันมากมายมหาศาล

ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วเขาก็เสพติดตัวบุคคลฮะ
ธรรมชโยเนี่ยเป็นคนฉลาดในการเฟ้นคำพูด
สมมุติว่าพูดกับพี่สุภาพเขาก็จะไปเฟ้นคำพูดที่

หมดตัวเลยครับยอมเลย

นี่ไม่ใช่คนธรรมดาไม่ใช่แป้อุ้ยแม่เท่าที่ว่าถูกเคลิ้มเท่าไหร่
คนเป็นหมอคนเป็นวิศวกร
อาณาจักรขึ้นมาด้วยความฉลาดแหลมคม ยิ่งใหญ่

ใช่ครับเขาให้ความสำคัญกับตัวทุกคนนะครับ อย่างไปไปไปหาท่านเจ้าคุณประยุทธ์นะฮะท่านสมเด็จ ประยุทธ์เนี่ยอืม อืม
ไปคุยกับท่านจะรู้สึกว่าโอ้โหนี่ท่านรู้อะไรมากมายเรานี่แทบไม่รู้เลย
ไปคุยกับท่านพุทธทาสโอ้โหท่านรู้เรานี่แทบเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลย
แต่ไปคุยกับธรรมชโยเนี่ยเราจะบอกโอ้โหนี่ทำไมเราถึงสำคัญขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
มีความรู้สึกอยากรีบกลับบ้านไปขายข้าวไปเอาโฉนดจำนองเอาถวายให้หมด
ใช่ฮะ พอมีความรู้สึกว่าโอ้ทำไมเราถึงสำคัญกับโลก กับสากลจักรวาลขนาดนี้เชียวเออ

ครับ เพราะงั้นท่านจึงสำคัญไปด้วย
ฉะนั้นคำตอบข้อที่หนึ่งก็คือว่าเมื่อไม่มีพระธรรมชโย
ใครที่บริหารจัดวาดการวัดเก่งแค่ไหนก็ตามแต่
ไม่สามารถที่จะทำให้ธรรมกายดำรงคงอยู่
ได้ เหมือนเดิมยากแล้ว ยาก ไม่มีทางครับยาก
ยากแล้ว แม้มือรองมาคือทัตตชีโวก็บริหารไม่ได้
บารมีไม่พอเพราะคำสอนไม่ได้เอื้อ มาติดที่ตัวบุคคล โอเค
มองในแง่ของการไปดำเนินคดีทรัพย์สินที่ว่าเป็นหมื่นล้าน
พอฟังอีกทีนึงนักข่าวไทยรัฐเนี่ยเขารายงานว่า
ทรัพย์สินเหล่านั้นส่วนหนึ่ง ไปอยู่เป็นมูลนิธินั้นเป็นมูลนิธินี้เป็นมูลนิธินั้น
ไปอยู่ในลักษณะอย่างนั้นหมดทางการจะทำอะไรได้ไหม

ไม่ได้มุ่งถึงหลักฐานทางทางด้าน

หรือแหล่งที่เขาไปซุกซ่อนเงินเงินสดไว้
ทองคำไว้โฉนดที่ดินไว้ในวัด
หรือแหล่งที่มีพลอยเถื่อนเก็บไว้
ซึ่งควรจะไปเช็คตรวจสอบทั้งหมดนะครับ
สิ่งเหล่านี้ต้องทำไปพร้อมๆกันอย่าปล่อยแค่ดูแค่คนอย่างเดียว นะครับ อืม
เพราะว่าเรายังมีคนที่เดือดร้อนเพราะวัดพระธรรมชโยเนี่ย
สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์เนี่ย ต้องเอาเงินพวกนี้ไปเยียวยาคนเหล่า นี้ก่อน นะครับอืมอืมอืม
ต่อมาก็คือว่ามูลนิธิที่ไปลุกล้ำป่าสงวนไปเป็นครอบครองที่เนี่ย
ต้องยึดสลายหมด นะครับ วิธีการจัดการก็คือต้องเป็นเป็นสถานที่เป็นศาสนสถาน นะครับ อืม อืม
บริหารงานโดย โดยกรมการศาสนาหรือสำนักพุทธหรือต้องเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งขึ้นมานะครับ
เพราะพื้นที่มันใหญ่มาก แล้วก็ใช้การเป็นไปเพื่อประชาชนไม่ต้องทำบุญอีกแล้ว นะครับ อืม อืม
เพราะเงินทองนี่เหลือเฟือ นะครับมาใช้บริการได้มีการจัดการอบรม สอนได้ทั้งปีโดยไม่ต้องทำบุญ ครับ อืม
คำถามอีกคำถามหนึ่ง ในหลายประเทศเนี่ยเจ้าลัทธิไม่อยู่แล้วตายไปแล้วถูกจับแล้ว
แต่ลัทธินั้นยังอยู่ มีคนสืบทอด ธรรมกายที่เราได้ยินมาก็คือว่าเป็นลัทธิ ครับ ครับ
สอนผิดผิดถูกถูกให้คนเข้าใจผิดผิดไปจากแก่นแกนของพระพุทธศาสนา
ไม่มีธรรมชโยแล้วคำสอนนั้น จะยังดำรงคงอยู่กันต่อไปไหม
คำสอนนั้นนะครับจำยังอยู่แต่ว่าต้องช่วยกันอธิบาย ไม่ให้หลงเชื่อ
เช่นลัทธิเรื่องต้นท่าต้นธรรม ที่มีคนหนึ่งลงมาจากพระนิพพานเป็น
เป็นเจ้านายพุทธเจ้าทั้งหลาย อันนี้ไม่มีในคำสอนในพระไตรปิฎก ฮะ
แล้วตัวเองมาสมมุติตัวเองเป็นพระต้นท่าต้นธรรมเองเป็นเจ้านายของหลวงพ่อสด
วิชาธรรมกายวัดปากน้ำเนี่ยเสียหายหมดเลย นะครับทางวัดปากน้ำเองก็ต้องมาแก้ข่าว ครับ
ไม่ใช่อยู่เฉยทำจนวิชาของที่เกิดที่วัดปากน้ำเนี่ยเสื่อมความศรัทธาไปด้วย
ถามถัดมาอีก ธรรมกายตอนนี้ไม่ได้อยู่แค่เมืองไทย แต่ในหลายประเทศทั่วโลก ครับ ครับ
แล้วคนก็นับถือศรัทธาซะด้วย คนที่เขารำคาญว่าพุทธศาสนาเป็นพุทธพาณิชย์
มีแต่เสกเป่าให้ใบหวยพรมน้ำมนต์ คนก็เอ๊ะ ของธรรมกายเนี่ย
เป็นรัฐธิเป็นคำสอนที่คนมีความรู้เขาศรัทธา
ครับ อาณาจักรธรรมกายในต่างแดนจะเป็นยังไง
ถ้าไม่มีพระธรรมชโย ก็ลำบากที่จะอยู่นะครับแต่ว่าที่เขาก้าวไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย
อืม ในข้อดีก็มีนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนมาวัดเนี่ย
เป็นคนดีทั้งนั้นเลย ตั้งใจจะเข้ามาเพื่อเอาบุญจริง เป็นคนนี้เขาใช่ไง
นะครับคือเขาคนเหล่านั้นเนี่ยผมเคยคุยกับเขาเขาบอกว่าเขาเอือมละอา
กับพระที่ใบหวยพระที่เสกเป่าคาถาพระพรมน้ำมนต์พระที่ ชวนให้คนงมงาย
แต่มีพอมีพระธรรมกายเกิดขึ้นเขาศรัทธาไง
ใช่ครับ แต่การศรัทธาของเขาเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีคำสอนอะไรที่เป็นหลักวิชาการที่ลึกซึ้งเลย เออ อืม
อืมอืม อืมอืมอยู่แค่จารีตประเพณี แล้วให้ทำบุญให้มากทำบุญให้มาก นะครับ
แล้วที่เขาทำแล้วผิดพลาดมากก็คือคือว่าไปซื้อ ตะไปซื้อวัดไปซื้อโบสถ์มา นะครับ อืม
แล้วก็มีมีพิธีกรรมเนี่ยกลางดึกอะ ถวายข้าวพระ อืม อืม
ตีสามอะ เอาเวลาธรรมกาย เวลาของวัดที่นี่เป็นหลัก อืม อืม
แต่ทุกทั่วโลกประกอบพิธีเหมือนกัน อะไรเกิดขึ้นครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นภรรยาไทยแต่งงานกับสามี ต่าง ชาตินะครับอืม อืม อืม
แล้วภรรยานี่ออกจากบ้านแต่หัวค่ำกลับมาตีห้า นะครับ อืม
ชาวบ้านแถบนั้นก็ตีสองตีสามรถมาเต็มเลยอืม
เกิดอะไรขึ้น อะเอาละ เวลาหมด ครับ
ฉะนั้นสรุปหนึ่ง สายข่าวของคุณหมอมโนเชื่อว่า
ยังอยู่ พระธรรมครับ พระธรรมกายยังอยู่มี คนเห็นเมื่อคืน
สองถึงแม้ว่าจะมีห้องกลห้องลึกลับซับซ้อน
แต่คุณหมอก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่รู้เรื่องหมดแล้วว่าอะไรอยู่ตรงไหน
ครับ สามคุณหมอเชื่อว่าจับได้ ครับ
สี่คุณหมอเชื่อว่าอาณาจักรธรรมกาย ไม่สามารถดำรงคงอยู่ได้

ห้าคุณหมอเชื่อว่าคำสอนที่เราคิดกันว่าผิดผิดถูกถูก ก็ก็จะ
มันมันจะค่อยๆละลาย แต่ต้องใช้เวลา
ครับเอาละท่านผู้ชมครับนี่คือ สี่ห้า คำถามที่ได้คำตอบจากคุณหมอมโนเหล่าอวนิชครับ
เราจะก่อติดเรื่องนี้ต่อไป และคุณหมอมโนก็คงไม่ไปไหนล่ะครับ
คงป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละคงจะมีรายการอื่นที่จะคอยถามคุณหมอต่อ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณดาวครับคุณมิ้นครับ
สนุกมากจริงนะคะแล้วก็ฟังดูแล้วข้อมูลลึกลับซับซ้อน
แต่คุณหมอก็ยังเชื่อนะว่ายังอยู่ในวัดนะคะ
เพราะว่าจริงหลายคนเขาก็ให้ความเห็นว่าไม่น่าจะอยู่แล้วไม่น่าจะอยู่มานานแล้ว
แต่ว่าตรงนี้มีแหล่งข้อมูลที่บอกว่ายังเห็นอยู่เมื่อวาน
ต้องติดตามกันต่อขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ
แล้วก็ต้องดูการบุกเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
เพราะว่าไม่ได้บอกว่ากี่วันมีเวลาอีกหลายวัน